หัวใจของนักร้องสาวแสนสวยกันหน่อยค่ะ
ช่วงนี้ได้กลิ่นความรักคนข้างรักเยอะมากจริงค่ะ
ยื่นไมค์สัมภาษณ์ใครก็มีแต่คนอวดแฟน

เริ่มกันที่สาวคนแรกนะคะน้องวีวีโอเล็ตค่ะ
เพิ่งไปพักผ่อนกับหวานใจของเขาคุณก้าวจิรายุค่ะ
คือเมื่อวานเขามีแถลงคอนเสิร์ตรวมตัวกันสวยเนาะสี่สาวเลยค่ะ
คือน้องวีก็ไม่ได้อวดนะคะแต่ว่าก็อวยแฟนแฟนหนู
คือหลายคนนะคะคาดหวังจะได้เห็นความหวาน
แต่สิ่งที่ออกมาก็กลายเป็นรูปหน้าบูบี้แบบนี้ค่ะคุณผู้ชม
บอกว่าอยากมีรูปหวานเหมือนคู่รักคนอื่นเขาบ้าง
แต่คุณแฟนไม่ค่อยให้ความร่วมมือเอาซะเลย

จนมีข่าวลืมว่าเลิกกันร้อยทีแล้วนะ

เอ๊ะไอ้เบื้องหลังรูปนี้มันเป็นยังไง

รูปน่าจะมีแค่นี้แหละค่ะที่จะเห็นกาก้า

ก้าวเขาแบบอยู่อย่างนี้
อะไรก็ไม่รู้ซึ่งเวียรู้สึกว่าเขาเป็นคนหล่อนะ
แต่ว่าเขาใช้ความหล่อของเขาไม่เป็นเลย

ยิ้มให้กล้องทำไมยิ้มให้วีดีกว่า
ค่ะ ชื่นใจ

น้องอิ๊งวรรณฑรกันบ้างหรือว่าคุณอิง

หนุ่มทั่วประเทศเขาแบบว่ายกหัวใจให้กันหมด

ง้อแฟนทำไมอิ๊งต้องง้อแฟน
คืออย่างนี้ก่อนหน้านี้น้องอิ๊งเขาก็ประกาศตัวว่า

เจ้าของช่อดอกไม้เนี่ยดอกทานตะวันอะไรอย่างนี้นะ
ก็แฟนเขานั่นแหละส่งมาให้นะคะ
บอกว่าจุดที่ทำให้ตัวเองอยากเปิดเผยเรื่องความรักกับแฟนคลับ

บอกว่าเมื่อไหอิ๊งจะมีแฟนเมื่อไหอิ๊งจะมีแฟน
ประกอบกับว่าตัวเองเริ่มมั่นใจในความสัมพันธ์กับผู้ชายคนนี้แหละ
ระดับหนึ่งก็เลยเลือกที่จะประกาศออกไปค่ะ

แล้วก็มีการทำป้ายขอทวงคืนคุมอิ๊งด้วย

เขาขึ้นจอแบบหน้าร้านเลยว่าทวงคืนคุมอิ๊ง

แล้วหนูก็ไม่คิดว่าจะเกิดขึ้นกับตัวเอง
ประสบการณ์แปลกใหม่ของตัวเองดีแต่แล้วก็ของแฟนด้วย

ใช่หนูก็บอกว่าง้อนะคะรักทุกคนเหมือนเดิมอะไรอย่างนี้
ง้อนะคะอะพอไหนดูซิง้อนะคะ งอนะคะ

รักนะคะง้อนะคะที่เห็นอยู่นี่นิ้วนะคะไม่ใช่แงงขิงนะคะ
เจอไม้นี้เข้าไปดิฉันว่าผู้ชายเขาก็ใจอ่อนหมดแล้ว
เขาก็รักที่ผลงาน เอฟซีนะติดตามกันต่อไป